มาดูโอ้โหคราวนี้อยากให้ดูเลย
ว่าเธอนั้นน่าจะเป็นตัวการใหญ่
หลอกขายมือถือแล้วไม่ส่งให้หลอกขายมือถือ
จนน้องกล้องเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต

มอบตัวแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

นางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุสิบเก้าปีฮะ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในคดีช่อโกงแล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์
เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ตำรวจกดดันอย่างหนัก
นางสาวพิยดานะครับเธอมีพฤติการในการหลอกขายมือ
ถือให้กับประชาชน แล้วก็มีคนตกเป็นเหยื่อมากกว่า ห้าร้อย ราย วงเงินความเสียหายนี่ประมาณสัก สามสิบห้า ล้านบาทในเบื้องต้น ซึ่งหนึ่งในเหยื่อที่ถูกหลอกนะครับ

เรียนมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ที่น้องเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก

เรื่องต้นนางสาวพิยดาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ไม่เคยคุยไม่เคยหลอกเด็กชายอายุสิบสี่ปี
ไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงสองคน
ที่ถูกจับที่นนทบุรีนะฮะ

รับว่าตัวเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์จริง
แล้วก็เคยขายโทรศัพท์มือสองมาก่อน

ได้มาจากการขายของออนไลน์ครับ

ไปที่กองประชาการตำรวจภูทรภาคห้า
พอเจอนักข่าวแล้วมันเป็นยังไงฮะลองดูครับ
สงสาร
เรารู้ไหมว่าน้องเขาอายุสิบสี่เอง

รู้สึกสำนึกผิดบ้างไหมตอนนี้
คุณผู้ชมคุณวรพรเราไม่ได้ดูดเสียงอะไรเลยนะ

ถามยังไงก็ไม่พูดนะฮะ

พิเชษจิระนันทศิลป์นะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

นายกรัฐมนตรีและท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

สั่งการบอกว่าเอาตัวผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ครับ
มีการประสานงานกันหลายทางนะครับทั้ง
กดดันกันหลายช่องทางตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ
ได้รับความร่วมมือจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้า
แล้วก็สทบกสี่

มีการติดต่อกันตั้งแต่ตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับจน
จนเขายอมยอมที่จะมาปรากฏตัว
นะครับแล้วก็กระบวนการเราเมื่อเมื่อปรากฏตัว

ตอนที่เขามาปรากฏตัวเนี่ยปรากฏตัวตรงเดินทางเข้ามอบตัวเลยหรือว่าไงครับ

ตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายเราแล้วเนี่ย
กรณีที่มีหมายจับนะครับถ้ามอบตัว
เราจะใช้กรณีที่มีหมายเรียกแล้วมาพบนะครับมีหมายเรียกแล้วมาพบ

ถ้าเจ้าที่ตรวจพบเจอบุคคลตามหมายจับ

ส่วนทรัพย์สินของนางสาวพิยดาก่อนหน้านี้
ปปงเขามีคำสั่งยึดทรัพย์นางสาวพิยดากับพวก

ราคาประเมินเนี่ยนะครับของที่ยึดเนี่ยเจ็ดล้านเก้าแสนบาทได้
และอยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วย
ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมต่างของนางสาวพิยดา
ว่ามีการเปิดแอคเคาน์เพจขายของจำนวนมากเลย
แล้วไปว่าจ้างคนเปิดบัญชีธนาคารหัวละ แปดพัน บาทนะครับ
โดยนางสาวพิยดาเนี่ยมีพฤติกรรมเช่นนี้มาตั้งแต่อายุสิบหกปี
ตำรวจเคยจับได้ว่ายังไงรู้ไหมฮะ
บอกว่าเธอเนี่ยนะใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัญชีธนาคารของแม่ของเธอ
ที่เสียชีวิตไปแล้วไปหลอกลวงผู้อื่นอันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับ ล่าสุดนะครับมีการ
กลุ่มนะฮะเฟซบุ๊ก ให้ผู้เสียหายจากการถูกช่อโกงเนี่ยไปแสดงตัวนะครับแล้วก็เอาใบแจ้งความไปรวมตัวกันเพื่อจะเข้าพบตำรวจต่อไป
ล่าสุดครับตำรวจคุมตัวนางสาวพิยดาไปที่สพนาหวายอำเภอเชียงดาวนะฮะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พ่อของน้องกล้องไปแจ้งความเอาไว้
พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยพงวิวัชชัยท่านรองผู้บังคับการบังคับการ
ขออภัยครับท่านรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้า
ท่านเปิดเผยว่าจากการสอบสวนนางสาวพิยดาให้การปฏิเสธครับ
แต่ตำรวจเชื่อมั่นในหลักฐานที่มีสามารถเอาผิดนางสาวพิยดาได้
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจนะครับจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่านางสาวพิยดานั้นมีหมายจับในหลายพื้นที่
เขาไหมครับ อ่า
ดีนี้เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อนะคะส่วน